ทานกันดีกว่าตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะแนะนำนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเมนูที่เป็นตาแซ่บกับร้านนี้ที่ว่าหาทานยากจริงๆอยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน
เห็นแล้วเป็นยังไงหลายคนคิดอย่างแรกเลยก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆจะได้รู้ว่ามันคืออะไรค่ะเออ อะไร อะ
ร้านนี้บอกเลยว่ามีโอกาสไปลองทานกันดูกับร้านข้าวปุ้นน้ำวัวยายซอน
อันนี้นี่แม่ขนมจีนพอจะเริ่มนึกออกแล้วใช่ไหมไอ้เส้นที่เห็นอะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเส้นเล็กไม่ใช่นะครับขนมจีนนะฮะ เออข้าวปุ้นข้าวปุ้นแบบนั้นแหละครับ ข้าวปุ้น
เขาขายอยู่แถวริมถนนสายนครพนมธาตุพนมช่วงตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนั่นแหละ
ร้านนี้เรื่องชื่อลือชาอุ้ยคุณดูดิตักเนื้อมาวางเอาไว้แบบเนี้ย ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ
โอ้แค่เห็นแค่นี้เอาแล้วนะ กินแล้วนะ แต่ยังไม่จบเพราะว่า เขาจะต้องมีการราดน้ำซุปสูตรเจ้มจนของเขา เออ ค่ะ ทำไมอะ
ลงไปแบบนี้แหมเอาลงหน่อยได้ไหมเออได้เห็นชัดๆอย่างนี้ โอ้โห ดูสิ มา โอ้โ ห
แบบคลุกคลิกนิดหน่อยเนาะ ดูคล้ายๆน้ำเงี้ยวเหมือนกันนะ ใช่แล้วล่ะครับ นี่คือเมนูขนมจีนสูตรต้นตำรับเวียดนามโบราณ
การันตีความแซ่บแบบอันดับหนึ่งเต็งหนึ่งในนครพนมเลยทีเดียว
จุดเด่นก็คือขนมจีนน้ำวัวขิงของร้านเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าแตกต่างจากขนมจีนทั่วไป
เพราะใช้น้ำยาจากน้ำซุปเนื้อวัวตุ๋น
เขาบอกว่าตุ๋นแล้วก็ออกมาจากสมุนไพรหอมเลยนะ
กี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงอะ โอ้โห ตุ๋นจนเปื่อยอะ
ครึ่งวันได้มั้งน่ะ ทำเป็นเล่นไป นั่นน่ะสิ
ไปถามเจ้าของร้านฮะป้าบุญหอมบรรหารชื่อเขานะคุณผู้ชม
อายุเนี่ยก็ห้าสิบเก้าปีแล้วเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าขนมจีนน้ำวัวแห่งนี้บอก
เลยว่าสุดยอดจริงขนมจีนน้ำวัวเนี่ยมันเด็ดจริงที่พัฒนามาจากสูตรอีสาน
และนำมาประยุกต์ตามสูตรของเวียดนามโบราณผสมผสานอีสานเวียดนามได้เป็นอย่างดี
สืบทอดส่งต่อมาจากคุณพ่อส่งต่อถึงรุ่นลูกโอ้โหเรียกว่าขายมานานกว่ายี่สิบปี
สร้างรายได้วันละ ห้าพัน ถึง หมื่น บาทเลยทีเดียว
สำหรับใครที่อยากไปลองทานทางร้านขายในราคาที่ย่อมเยาว์มาก

เนื้อนะ เนี่ยอย่างเงี้ยสี่สิบถึงห้า
ใส่เป็นถ้วยเป็นชามมา โอ้โห ราคาดีมาก ราคาดีมาก
แล้วถ้าคุณบอกว่าไม่ไม่กินเส้นนะมีแบบเป็นเกาเหลา

เอาแบบนั้นได้สั่งมาสิเป็นถ้วยแล้วทานกับข้าว

ลองกันได้นะครับกับความอร่อยของ
ขนมจีนน้ำวัวยายซอน

ก่อนแล้วกัน ใช่ค่ะ